ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ที่ขอนแก่นนะไม่รู้ว่าจะคลี่คลายหรือเปล่า
แต่ดูเหมือนมันจะกลับตลปัดหน่อยนะฮะที่มีข่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกอดีตแฟนเก่าใช้มีดจี้
แล้วก็ลากตัวลักพาตัวเข้าไปในป่า สุดท้ายเนี่ยเอ้าทั้งคู่เขายังคบกันอยู่เนี่ย ค่ะ
เขาไปเคลียร์อะไรกันก็ไม่รู้นะครับสภ.เมืองขอนแก่นตอนนั้นได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
เนี่ยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะ บอกว่ามีคนใช้มีดเนี่ยข่มขู่ลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็พาหลบหนีไป นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านห้วยซันตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คนแจ้งคือพ่อของหญิงสาวที่ถูกพาตัวไปนะฮะ คนนั้นชื่อมดนะผู้หญิงที่ถูกพาตัวไปชื่อมดอายุสามสิบสามปี
พ่อบอกว่ามดเนี่ยลูกสาวเนี่ยถูกนายรำไพ อายุสี่สิบปีเอามีดจี้แล้วก็เอาตัวขึ้นจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่หนีไปท้ายหมู่บ้าน นี่ตำรวจตามมาช่วยนะฮะ แต่คนก่อเหตุนี่นายรำไพนี่กระโดดน้ำหนีครับ
แล้วก็ทิ้งผู้หญิงก็คือมด ไว้ที่กลางป่า อ่านี่นะครับกระโดดน้ำหนีไปเลย ลองเมื่อสักครู่นะฮะ
ส่วนกลางป่าเนี่ยก็ช่วยหญิงสาวที่ชื่อมุดที่ชื่อมดมาได้นะครับ นี่เป็นกล้องติดหมวกของตำรวจนะฮะ

วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับบ้านห้วยซันนะฮะ ที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เพื่อจะไปถามซะหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหน้ำท่วมวันนี้ ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยฮะ ต้องเดินเข้าไปลากเรือไปด้วยเผื่อเจอจุดที่ลึกอ่าที่ลึกนะครับ
พอเข้าไปถึงเนี่ยระยะทางเกือบสองกิโลเมตรนะครับ
กว่าจะไปถึงบ้านของมดนะฮะได้เจอกับญาติญาติของเขานะมดที่ถูก จี้พาตัวไป
คือทางญาติญาติบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเช้านะครับ
โมงเช้า นี่ตอนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้านตามปกตินะฮะนี่เป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
แล้วจู่นายรำไพคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาจอด เดินเข้าไปที่ข้างบ้านของคุณป้า
ซึ่งคือบ้านของมด คุณป้าบอกหลังจากนั้นได้ยินเสียงตะโกนเอะอะโวยวาย
แล้วมดก็ถูกนายรำไพเนี่ยฉุดกระชากลากถู พาขึ้นจักรยานยนต์ขี่ออกไป
จังหวะนั้นผัวของมดที่อยู่ในห้องที่บ้าน ก็วิ่งตามมานะคือแต่ก็มาช่วยอะไรไม่ได้
นายรำไพเนี่ยมีมีดนะฮะก็พาตัวมดเนี่ยขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปเลย
น้องสาวบอกว่าพี่สาวเนี่ยคือมดเนี่ยคือความจริงก็มีสามีอยู่แล้ว
อันนี้เธออ้างนะ แล้วบอกว่าพี่สาวเนี่ยมาแย่งไป
เธอบอกมีอยู่วันหนึ่งเธอได้แอบฟังเสียงของพี่สาวนะที่ย่องไปหานายรำไพ
พบว่าพี่สาวเนี่ยสตาร์ทรถออกไปตัวเธอก็รีบขี่รถตามไป
แล้วไปเจอพี่สาวนั่งเคลียร์กับรำไพอยู่
ตอนนั้นเธอเสียใจมากร้องห่มร้องไห้วันที่จับได้นะ
เธอยังด่าพี่บอกโอ้โหทำไมทำแบบนี้อะนะสุดท้ายเนี่ย
ยังไงพี่สาวก็ไม่ยอมเลิกกับลำไพที่เคยเป็นสามีของเธอ
จนเธอต้องหนีออกมาเองตีตัวห่างออกมาเอง
ในห้องน้ำละ เสียใจ เพราะฮู้ความจริงบ่ เป็นหยังเขาคือฮู้มื้อน่ะ ผู้ใดบอก เขาเห็นอหย่างที่ตอนนั้น หนู เวลาตอนเช้าจั่งซี้ช่วงตีห้าตีสี่ตีห้าจั่งซี้หนูสิฟังเสียงรถพี่สาว อืม หนูสิฟ้าวตื่นแล้วก็ฟังเสียงรถ
แล้วหนูฟาวสตาร์ทรถสามคนเลย พี่สาวสตาร์ทออกปั๊บ หนูนำเลย
หนูอยากเห็น เพราะว่าหนูคือของใจมาหลายรอบแล้วหนู
ทีนี้พ่อของมดนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ลูกสาวเนี่ย
ถูกนายรำไพเนี่ยเอามีดมาจี้แล้วพาตัวไปนี่คุณพ่อนะครับ
พ่อบอกว่าปกติมดลูกสาวจะอยู่กับผัวแล้วก็ลูกที่บ้านนะ
ก่อนหน้านี้นายรำไพเนี่ยเคยมาที่บ้าน
มาเครื่องปลาข้าวของที่บ้าน ตอนห้าทุ่มนะ
พอรุ่งเช้าตัวพ่อกับมดจะไปแจ้งความกับตำรวจ
ก็รออยู่นานเอ๊ะทำไมลูกสาวไม่ออกมาสักที
จนหลานมาบอกอะบอกว่าลูกสาวคือมดอะ
ถูกลำไพรเนี่ยจี้เอาตัวขึ้นจักรยานยนต์ไปแล้ว
เป็นพวกยานี่แหละ มันมันสิติดยาไปนำกัน อืม ตอนนั้นเขาหู้ว่ามันมาคบลูกสาวเขามันมาคุยลูกสาวเขา อ่า ได้บอกลูกสาวอยู่เดี๋ยวฮู้แต่ว่าผมบ่ยุ่ง ผมผมบ่ยุ่ง ผมบอกตั้งแต่ว่า ผมบอกลูกตั้งแต่ว่า ไอ้นี่มันเป็นคนบ่ค่อยดีอย่ายุ่งอย่าไปเลี้ยงอย่าไปยุ่งกับมัน ลูกสาวเสือบอก ก็จ้าอยู่ จ้าอยู่แต่ว่าบักนั่นมามันก็สิมาคู คู คูเอ้า อืมมา ไป
ผัวผัวมันอยู่หันมันก็มาคู่เอา เออ มันจะมาคู่เอามันจะมีถึงแต่ว่าสิยิง
กูสิยิงปากมึงอยู่ซื่อๆครับ
อ่าทีนี้เรื่องมันก็เลยชุลมุนวุ่นวายกันหน่อยนะฮะ
ลำไพบุกมาเครื่องของที่บ้านตอนกลางคืนก่อนเมื่อคืนวันก่อน
ตอนแปดโมงเช้าพ่อบอกจะพาลูกสาวไปแจ้งความเอาลูกหายไปไหนแจ้งตำรวจ ตามไปที่
แถวคลองแถวบ้านเนี่ย รำไพกระโดดน้ำหนีไปเลยนะฮะ คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะครับ ทำให้ทราบว่านายรำไพเนี่ยเขาเพิ่งพ้นโทษ
คดียาเสพติดออกมาได้ประมาณหนึ่งปี นะ แล้วก็มาแอบคบหาอยู่กับมดได้สี่ห้าเดือน
วันเกิดเหตุทั้งคู่เขามีปัญหากันแล้วนายรำไพก็เขาก็เหมือนกับคิดว่า
เดี๋ยวมดเนี่ยคงจะไม่กลับมาหาเขาแล้วมั้ง
เขาก็เลยบุกไปหาที่บ้านนะฮะ
แล้วทั้งคู่ก็ขี่จักรยานยนต์นั่งจักรยานยนต์ออกมาด้วยกัน
มาเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันตรงนี้แล้วก็คืนดีกัน
แต่สุดท้ายก็ต้องแจ้งข้อหากับนายรำไพนะครับเพราะว่าคุณพ่อของมดที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเขาแจ้งความนะฮะ
คือบุกรุกในเวลากลางคืนแล้วก็มีความผิดเรื่องอาวุธปืนด้วยเพราะตำรวจเนี่ย
ตามไปหานายรำไพที่บ้านนะฮะกระโดดน้ำหนี ตำรวจไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอที่บ้านก็ได้
นี่ไปเจอที่บ้านนะครับแล้วก็ยึดปืนได้นะครับ นี่ในมือตำรวจนี่ปืนของนายลำไพนะฮะ
ปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกแล้วก็มีปืนสั้นไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
เพราะฉะนั้นเรื่องลักพาตัวไม่มี